สวัสดีครับกีฬาช่วงเย็นครับก็พูดคุยกันเรื่องของทีมชาติไทยที่จะไปลุยศึกชัยนาครับที่ประเทศจีนในช่วงเดือนมีนาคมแน่นอนครับ
มันก็เป็นศึกสำคัญที่เราจะมีโอกาสได้ทดสอบทีมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการเล่นบอลโลกรอบคัดเลือก
เหนือจากรายการชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับเพิ่มอีกหนึ่งรายการนะครับ
เรื่องของการเรียกนักเตะมาในประเทศเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าดูฟอร์มจากการเล่นไทยลีก
แต่ว่าพวกแข้งต่างแดนครับ ที่มีทั้งกวินธรรมสัจจานันท์ชนาธิปสงกระสินธิติพันธ์พ่วงจันทร์
รวมถึงธีรทรบุญมาทันทางโคชโตยศิริษักยอดญาติไทยรักษาการโค้ชทีมชาตินะครับ
ก็บอกว่า ก็ต้องออกมาดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเรียกมา ผู้ที่ค้าแข้งต่างแดนเอามาแล้ว
ถ้าร่างกายไม่สมบูรณ์อาจจะไม่เป็นผลดีทั้งตัวของนักเตะเองแล้วก็ต้นสังกัดด้วย
ทำให้ต้องพิจารณาอีกครั้งว่าจะเรียกมาเสริมทีมหรือไม่ที่เห็นบนหน้าจอ
นั่นคือสี่คนนะครับที่แน่นอนเป็นตัวหลักของทีมชาติไทย
แล้วก็ค้าแข้งอยู่ในต่างแดนทั้งที่ญี่ปุ่นแล้วก็เบลเยี่ยมครับ
ส่วนทางฝั่งของทีมชาติจีนหลังจากที่มาชิโลลิปปี้โค้ชชาวอิตาลีประกาศ
ทีมไปหลังจากที่ตกรอบแปดทีมสุดท้ายของเอเชียนคลับ
ล่าสุดครับทางสมาคมฟุตบอลจีน
ยังคงสัญหาโค้ชทีมชาติจีนเหมือนกันนะครับ
ไม่ต่างจากทีมชาติไทยที่กำลังหาโค้ชเหมือนกัน
แต่ว่าสื่อท้องถิ่นของจีนนะครับ
ก็บอกว่าอาจจะใช้โค้ชที่เป็นชาวจีนสำหรับบอลรายการนี้ไปก่อน
แล้วค่อยพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งครับ
ถ่ายเท่าสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมไทยเจอจีน
นาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ยี่สิบสองมีนาคมอูสเบกิสถานจะพบกับอุรุกวัยนะครับ

จากนั้น ยี่สิบห้า มีนาคมครับจะเป็นเกมนัดชิงอันดับสามก่อน สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
แล้วก็รอบชิงชนะเลิศ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ
เหนือจากโปรแกรมชุดใหญ่อย่าลืมส่งใจเชียร์รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสองปี
ทีมชาติไทยครับจะตัดสินแชมป์อาเซียนกับอินโดนีเซียในช่วงเย็นวันนี้

อเล็กซันเรกามาหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมช้างศึกก็กระตุ้นนักเตะว่า
จะต้องคว้าถ้วยแชมป์กลับบ้านให้ได้ซึ่งเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายแล้วกับการทำงานหนักมาทั้งหมด
แม้ว่าจะมีอาการเจ็บแล้วก็ล้าอยู่บ้างแต่สู้เต็มที่ครับ